ผมก็ขอต่ออีกสักข่าวเลยละกันที่นครศรีธรรมราช
น้ำมันผุดขึ้นมากลางหมู่บ้านโอ้โหนี่นี่นี่

ดอกไม้ทูบเทียนต้องมาคุณผู้ชม
นี่ครับมันผุดมาจากใต้ดินที่หมู่สาม
บ้านควนกลิ้งตะมนต์บางรูปอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้โหชาวบ้านแตกตื่นกันใหญ่เลย
เจ้าของบ้านพี่สมพร เพชรอาวุธอายุห้าสิบเก้าปีนี่น้ำมัน ออกมาจากนี่
บอกสามเดือนก่อนน้ำมันผุดขึ้นมาจากใต้ดิน
คิดว่าท่อปลาปลาแตกมั้งนะครับ
เอาจอบขุดดินขุดไปขุดไปเอ๊ะไม่พบรอยแตกรั่ว
ล่าสุดนะครับเชิญนายหิรันสุเมืองอายุห้าสิบสามคนที่เป็นพรามนะ
มาพิสูจน์ความจริงได้ว่าน้ำผุดมันมาจากไหน
พรามเนี่ยเอามือจุ่มลงไปในน้ำบริกรรมคาถาครับ
บอกว่าโอ้นี่เป็นน้ำดีนะ น้ำหนักแน่นดีรสชาติดี
อาบได้กินได้แล้วพราหมณ์ว่ายังไงต่อฮะ พอถึงผมเดินมาตรงนี้ผมบอกคนเที่ยวถึงผมว่าได้โจ้อะไรกันนั่นนะแต่ผมบอกคนนะหัวใจถึงเรามาผมมาจับ
ลุง ผมมาจับลุงโลมือในน้ำปะเนียโล
ลมสั้นก็เปิดสั้นก็เปิดทีนี้ตบน้ำเวียนปลองเวียนปลองตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มน้ำมาชุดประมาณไปยี่สิบลิตรอยู่เราจะปลองนะ แต่ก็บอกว่าข้องเตมันจะข้องปลอม เมื่อกี้พราหมณ์พูดจบพ่อเขาเลยมาพูดต่อเล่า
นี่ฮะพยายามหาน้ำมันมาจากไหน
ผู้สื่อข่าวเอามือจุ่มบ้างนะครับ
ก็พบว่าน้ำมันก็ปกติเหมือนน้ำทั่วไปนี่
สังเกตเห็นต้นปามสองต้น
ต้นแรกนะครับมีต้นโพต้นเล็กโผล่ขึ้นมานะฮะ
กลางลำต้นแล้วก็ต้นที่สองนะครับ
มีต้นไสขึ้นมาอยู่ด้วย
คุณผู้ชมต้องดูด้วยสายตาตัวเองนะ
ชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะขึ้นอยู่กับตาคุณผู้ชมเอง
ชาวบ้านห้าสิบคนได้พากันไปดูบ่อน้ำผุดด้วยความตื่นเต้น

ใกล้เข้ามาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะหาเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหน่อย
คุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ